คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอ่าเธออ่า
เขาต้องเสียชีวิตเพราะว่าไปเตือนรุ่นน้องในที่ทำงาน
แล้วไม่พอใจกันเนี่ยถึงขั้นมายิงกันตาย

นี่ฮะตามที่พยานแวดล้อมที่เขาให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลานะครับกลางดึกที่ผ่านมา
ที่ทาวน์เฮาส์สองชั้น ซึ่งเป็นสองหลังติดกันในซอยจันทสุวรรณ

เมื่อคืนนี้ครับนายสุเมษวัฒนพรมอายุยี่สิบห้าปี
เป็นพนักงานร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ในพื้นที่แถวนั้นนั่นแหละนะครับ
ถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ
กระสุนเนี่ยเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัดนะครับแฟนสาวกับเพื่อน
พาส่งโรงพยาบาลแต่ว่ากระสุนตัดเส้นเลือดใหญ่นะครับ
แล้วก็เสียชีวิต เข้าตรงนี้เลยครับที่ถูกยิงเข้าไป
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม
บ้านของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนนี้อยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงคล้ายปืนหนึ่งครั้ง ทีแรกคิดว่าวัยรุ่นจุดประทัดกัน
สักพักหนึ่งมีเสียงคนโวยวายว่ามีคนถูกยิง
พอออกมาดูก็เห็นนายสุเมฆถูกยิงแล้วแฟนกับเพื่อน
กำลังขี่จักรยานยนต์พาขึ้นไป บนจักรยานยนต์นะฮะ
เพื่อจะขี่ไปโรงพยาบาลนะครับตำรวจสพหัดใหญ่
ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่แล้วนะครับแล้วก็กำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเบื้องต้นทราบว่าคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาเหมือนกันนะครับ
เป็นฮอนด้าเวฟสีเทาคนขี่ใส่เสื้อยืดสีดำ
ผู้ชายสองคนนะครับมาด้วยกัน
เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วนะครับกำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวนอยู่
เมื่อคืนนี้ขี่จักรยานยนต์มาแบบนี้ครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าสักสามทุ่ม
วัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านนายสุเมฆ ก็มี
คงมาหากันตามปกติคิดว่าเพื่อนกัน แต่สักพักหนึ่งก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนที่วัยรุ่นสองคนที่ขี่จักรยานยนต์มาจะขี่รถออกไป
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่ายังทันเห็นคนซ้อนท้ายเนี่ยถือปืนอยู่
ค่ะ แล้วก็ยังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกว่านายสุเมฆเพิ่งมาเช่าบ้านหลังที่เกิดเหตุ
กับเพื่อนและแฟนสาวรวมสี่คนอยู่กันได้ประมาณสองปี
ตอนที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนแถวนี้นายสุเมฆผู้ตายก็เป็นเด็กหนุ่มนิสัยดีนะ
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสร้างปัญหาความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้าน
ไม่เคยตั้งวงดื่มเหล้าไม่เคยส่งเสียงดัง
แต่ก็มีวัยรุ่นที่คาดว่าจะเป็นเพื่อนก็ขี่จักรยานยนต์มาหากันบ่อย
แต่ไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นคนไหนอะไรยังไงเพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าเขาก็มาหากันหลายคน
แล้วช่วงที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้สามทุ่มแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าบ้านกันหมดแล้ว

ที่จะเป็นชนวนเหตุถึงขั้นมายิงกันตายเนี่ยก็คือนายสุเมธผู้ตายเนี่ยเขามีปัญหากับ รุ่นน้องที่ทำงานซึ่งรุ่นน้องคนนี้เป็นผู้หญิง มีปัญหากันเพราะว่าเคยไปตักเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอย่ามาคุยโทรศัพท์ในเวลาทำงานนะ ให้ตั้งใจทำงานค่ะ อืม
คาดว่ารุ่นน้องผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่พอใจแล้วไปบอกแฟนนุ่ม อ่าแล้วก็มีปัญหาตามมาไม่รู้จะเคยท้าทายหรือว่าถกเถียงอะไรกันหรือเปล่า ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าเมื่อคืนนี้ถึงขั้นมายิงกันตายถึงหน้าบ้านนะครับตอนนี้ศาลจังหวัดสงขลาอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
คนนี้ครับท่านผู้ชมครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะนายชนะกิจมหาวงอายุยี่สิบสองปีเป็นหนึ่งในสองผู้ก่อเหตุนะครับ
ถูกสารออกหมายจับในข้อหาพยายามฆ่า ซึ่งตอนนี้ ผู้ที่ถูกยิงทีแรกบาดเจ็บเสียชีวิตแล้วก็เลยเป็นข้อหาพยายามฆ่านะครับ
ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะเป็นฆ่าคนตายแล้วนะ ส่วนข้อหาฆ่าผู้อื่นเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในตอนหลังนะครับ
หลังจากที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ ท้องที่สภ.หัดใหญ่สงขลานะครับเผื่อใครพบเห็นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้